ที่คาดว่าคาดว่าจะถูกทาบทามมาร่วมรัฐบาล
นะครับมีใครบ้างคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต้องบอกว่ารักษาการรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็บอกว่ายังไม่มีใครมานะเพื่อไทยไม่มีการมาทาบทามหลังจากเขาส่งไม้ต่อกันนะครับซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยกรรมการบริหารพรรคจะต้องมีมติออกมาและย้ำว่านะครับการตอบอะไรสำหรับ
สำหรับพรรคประชาธิปัตย์มันต้องเป็นเรื่อง มติ ที่ประชุม ร่วม นะคะกับ สถานการเมืองที่ ตอนนี้
หากมีการโหวตนายกรัฐมนตรี
ก็จะต้องประชุมสอสออีกครั้ง
ก่อนการประชุมร่วมรัฐสภา ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมครับฟังเสียงคุณจุรินทร์ฮะ
นะครับว่าก็ตั้งรัฐบาล สามร้อยสิบสอง เสียงอยู่นะครับ ในเงื่อนไขใหม่ที่จะเป็นเพื่อไทยนะคะ ถ้า ก้าวไกล เอ่อ มันมันมันยังไม่เกิดนะยังไม่ได้มีการเจรจาและ
ไม่ได้มีมาการมาขอเสียงประชาธิปัตย์ให้ไปร่วมรัฐบาลแต่อย่างใดทั้งสิ้นยังไม่มีการตั้งใครอะไรทั้งสิ้นครับ
แล้วก็ผมเองก็ยังไม่เคยไปเจรจากับใครในเรื่องการตั้งรัฐบาล

การตอบอะไรสำหรับประชาธิปัตย์เนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของมติที่ประชุมร่วมต้อง ต้องมีมติออกมาใหม่ใช่ไหม
ต้องเป็นเรื่องของที่ประชุมร่วม
นายราเมฆรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยปฏิเสธสองเรื่อง

อ้างอิงถึงคั่วคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนบอกว่าไม่เป็นความจริง
แล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่ปฏิเสธบอกว่าเพจของพรรคโพสต์บอกว่า
สภาคใต้เนี่ยปันใจให้กับพักภูมิใจไทยซะแล้ว
ยืนยันว่าเพจของพักไม่เคยทำลักษณะนี้
ส่วนการประชุมใหญ่วิสามันครั้งที่สองนะครับ
เพื่อเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับที่ต้องเลื่อนออกไปเนี่ยเพราะมันมีปัจจัยบอกว่าจะต้องมีการนะครับขอให้องค์ประชุมเนี่ยนะครับ เพิ่มเติมห้าภาคภาคละยี่สิบห้าคนจึงต้องออกระเบียบคัดเลือกสมาชิกมาเป็นองค์ประชุมจึงต้องเลื่อนการประชุมออกไปครับ
ส่วนอีกพักหนึ่งนะคะก็เป็นที่จับตาว่าจะถูกทาบทาม
ก็คือพรรคภูมิใจไทยแต่ว่าก็ต้องมีเงื่อนไข
ที่สำคัญที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ก่อนนะคะ
จะไม่ร่วมรัฐบาลที่มีพรรคก้าวไกลรวมอยู่ด้วยค่ะ
หัวหน้าพักภูมิใจไทยนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวไปถามก็บอกว่า
ยังไม่ได้รับการติดต่อจากภักดิ์เพื่อไทยนะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่าพักเพื่อไทยจะมีแนวทางอย่างไร
แต่ในส่วนของภูมิใจไทยมีจุดยืนที่ได้แถลงการและพูดหลายครั้งแล้วว่า
เราจะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคที่มีนโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ
พูดให้ชัดเจนก็คือพักก้าวไกลพักเดียวที่มีนโยบายเรื่องนี้
และไม่มีท่าทีที่จะลดระดับมีแต่จะแข็งกล้าวขึ้น
ทั้งแก่นำพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าและผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล
มีการผลักดันที่จะให้แก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างไม่รับฟังเสียงทักท้วง
ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าประเด็นนี้จะทำให้เกิดความขัดแย้งของคนในชาติ
นายอนุทินบอกว่าถ้าเราได้รับการติดต่อจากพรรคเพื่อไทยให้ร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ถ้ายังมีพรรคก้าวไกลอยู่เราเข้าร่วมไม่ได้ค่ะ
ชัดเจนบอกว่าไม่คิดร่วมงานกับพรรคที่มีนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อย
นี่คือคุณไผลลิกครับสสกำแพงเพชรเขตหนึ่งพักพลังประชารัฐ
บอกว่าพักพลังประชารัฐได้มีแถลงการประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นแล้วว่า
เราไม่สนับสนุนการแก้ไขนะครับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
และเราจะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคที่มีนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
เพราะว่าพักพลังประชารัฐนะครับเป็นพักการเมือง
ที่อยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ
ส่วนคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคครับหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
ล่าสุดก็โพสต์บอกว่า ผมได้สอบถามมาตลอดว่าแนวทางของ
รวมไทยสร้างชาติในการโหวตเลือกนายกต่อไปจะเป็นอย่างไร
จึงขอเรียนเพื่อความชัดเจนแบบนี้
เรายึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราจึงไม่เห็นชอบกับบุคคลที่นะครับได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกที่ผ่านมาทั้งสองครั้ง
เพราะเราไม่เชื่อว่าพักก้าวไกลนะครับเป็นพักการเมือง
ที่บุคคลดังกล่าวสังกัดอยู่จะมีแนวทางกับเราอย่างแท้จริง
การโหวตเลือกนายกครั้งต่อไปนะครับหากมีพรรคก้าวไกลร่วมเป็นรัฐบาล

เราจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพักการเมืองใด
ก็ตามที่นำพักเก้าไกลมาร่วมรัฐบาล
นี่คือความเคลื่อนไหวจากภาคการเมืองต่างส่วนหนึ่งฮะ

พรรคชาติไทยพัฒนาคุณวราวุฒิศิลปะอาชา
วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
บอกว่าชาติไทยพัฒนายินดีสนับสนุนแคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีที่เสนอโดยพรรคเพื่อไทย
แต่มีเงื่อนไขว่าพักเพื่อไทยจะต้องไม่ทำงานร่วมกับพักการเมือง
ที่มีนโยบายแก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ

เพราะว่าจุดยืนของชาติไทยพัฒนาก็คือไม่แตะต้องและไม่แก้ไขมาตรา
แต่นายวราวุฒิก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่มีใครโทรศัพท์มาพูดคุยทาบทามนะคะ
ย้ำสั้นๆว่าหากไม่มีการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ชาติไทยพัฒนาก็ยินดีสนับสนุนค่ะ

คุณผู้ชมครับมาดูปฏิกิริยาจากอาจารย์วันนอร์บ้าง
เพราะว่าก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำหน้าที่ของท่าน
ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา